มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา

คนตัวติดต่อก่อนนะ ขอขอเจ้าหน้าที่ทำงานก่อนนะโอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ กันคนออกไป มันนั้น มึงจะคุยกูอะ
นี่ค่ะระทึกกันกลางดึกเลยนะคะเป็นนาทีที่ตำรวจสภ.ครับหาดใหญ่ค่ะ
วิ่งถือปืนเข้าไปควบคุมตัวนายอรชัยเพชรคงหรือว่าบังดันวัยสี่สิบเอ็ดปี
สภาพบังดันมีอาวุธก็คือปืนกับมีดอยู่กับตัวแล้วก็เมาหนักมาก
ก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงบังดันเพิ่งไปฆ่าคนตายมาค่ะแล้วก็หนีมา
ไปฆ่าหนุ่มวิศวกรที่อยู่เกาะสมุยอะค่ะโดยเขาบอกว่าผู้ตายมาจีบเมียเขา
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจคุมตัวได้นี่ยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าเมาหนัก
จังหวะตำรวจจะพาตัวขึ้นรถกระบะไปสพเท่านั้นแหละค่ะ
ญาติคนตายเขามารอดูหน้าอยู่นี่ค่ะ ตำรวจต้องห้ามเนี่ยสามคนต้องช่วยกันห้ามดึงไว้เลยนะ
เพราะว่าญาติจะเข้าไปรุมทำร้ายให้ได้ก็เลยต้องรีบพาตัวบังดันไปสพนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยแรกเริ่มเลยมันเกิดสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เองค่ะ มีรายงานว่ามีคนยิงกันเสียชีวิต ที่
เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงขนำที่พื้นที่หมู่สองตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่นะคะ
นายกฤตนะธรรมโชโตหรือว่าจ่าบอล ผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปีคนนี้เขาเป็นวิศวกรผู้รับเหมาและเป็นอดีตทหารยศจ่าสิบเอกค่ายรัตนพล
เขานอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าขนำ
มีแผลโดนยิงเข้าไหล่ซ้ายแล้วก็มีมีดแทงที่หน้าอกหลายต่อหลายแผล
คนก่อเหตุก็คือบังดันนั่นแหละค่ะมีบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ก่อเหตุเสร็จบังดันขับรถหนีไปเลยสี่ทุ่ม

พอเพื่อนบ้านเห็นปุ๊บตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่เลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยกรูกันวิ่งเข้าไป

นี่ค่ะอาวุธที่มีก็คือ
ปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุแล้ว

สาเหตุยิงวิศวกรทำไม

มามันเคยเคยเคยเคยขอเบอร์เมียเบอร์โทรเมียผม อ่า ถึงว่าผมไม่รู้นะเมียผมมีกี่มีอะไร แต่มันมันมันก็เคยโทรมา ซึ่งเราเราไปทำไรเขาวันนี้ มา พบหน้ากันซึ่งไปด้วย ซึ่งวันนี้ไป เจอ มามาผม เราไม่พอใจใช่ไหมก็เลย ก็ก็มาทำไรเราก่อน วันนี้เขามาต่อยเราไหม
ดันบอกว่าจ่าบอลคนตายจะมาจีบเมียเขา

เขาโมโหก็เลยยิงแล้วแทงนะคะ
ตำรวจรีบคุมตัวบังดันออกมาจากบ้าน
และอย่างที่บอกค่ะญาติญาติผู้ตายเขายังอยู่ตรงนั้น

ตำรวจต้องเลยต้องรีบกันตัวบังดัน
ว่าน่าจะปล่อยให้โดนสักหมัดสองหมัดไปห้ามทำไม

ที่ตำรวจห้ามเนี่ยเพราะเป็นห่วงญาตินะ

มันก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหาทำร้ายร่างกาย

แต่ดูญาติเขาแค้นใจมากเลยนะ
เขาแค้นจริงแค้นจริงค่ะ เราได้คุยกับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะ
เขาเล่าเรื่องแบบนี้ค่ะก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
ตัวเธอแล้วก็เพื่อนและจ่าบอลผู้ตาย

ซึ่งขนำนี้เป็นของน้าชายบังดัน
เสร็จปุ๊บเธอกลับเข้าบ้านแต่เธอทำบัตรประชาชนหล่นหาย

จังหวะนั้นบังดันเนี่ยเมามาแล้วค่ะ

ด่าเธอก่อนเลยบอกจะมาหลอกอะไรนะเขาอีก
แล้วง้างมือจะตบเธอชักปืนออกมาขู่เธอ
ตกใจก็วิ่งหนีขึ้นขนำไปเลย
พอวิ่งขึ้นไปชั้นสองอ้าวไปเจอจ่าบอลที่นั่งนั่งกินนั่งดื่มกันอยู่ชั้นสองไง

ถ้ามีเรื่องกันงั้นกลับก่อนนะไม่อยากมีเรื่องด้วย
สวนกับจ่าบอลเดินลงมาจ่าบอลเดินลงมาอ้าวเจอบังดันกำลังเมามาอยู่พอดี
เธอเล่าว่าจ่าบอลถูกบังดันหาเรื่อง
แล้วก็ใช้ปืนยิงแล้วก็แทงจนเสียชีวิต

จ่าบอลน่ะไม่เคยมีเรื่องหรือรู้จักกับบังดันมาก่อน
เพราะบางดันอยู่หาดใหญ่ใช่ไหม
แต่จาบอลเขาเป็นวิศวกรอยู่ที่เกาะสมุย
กลับมาที่หมู่บ้านเองแล้วจะไปมีเรื่องกันตอนไหนอะ
หลายคนค่ะมากินเบียร์กันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็พอเสร็จน้องมาก็
เบียร์สักขวดก่อนอะไรแบบนี้แหละ เขาก็นั่งกินเบียร์แล้วพอมีปัญหาก็น้องวิ่งขึ้นข้างบนหนามแล้วพอวิ่งข้างขึ้นข้างบนแล้วก็เขาบอกว่ามีปัญหากันเนาะถ้ามีปัญหางั้นพี่ขอกลับบ้านนะ พอเขาลงมาค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนรัวๆเลย แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงคนนะคะ
คุณผู้ชมไปที่ขนำกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ขนำ
ริมคลองจุดเกิดเหตุครับ พบว่าชาวบ้านกับญาติพี่น้องยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ไม่คิดว่าจ่าบอลจะถูกยิงตายเพราะจ่าบอลเป็นคนนิสัยดี
มีเวลาว่างเมื่อไหร่มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเพื่อนรักเจ้าของขนำเป็นประจำ
ที่สำคัญเนี่ยไม่เคยมีเรื่องนะนะครับหรือรู้จักกับบังดันเนี่ย
คนยิงมาก่อนด้วย นะฮะนี่นี่คนนี้คือจ่าบอลนะนะครับ
จากการสอบถามนายแดกับขออภัยฮะนางสาวแดกับนางสาวยาเป็นนามสมมุติทั้งคู่นะ
ที่อยู่ในขนามตอนเกิดเหตุ ยืนยันจ่าบอลกับบังดันเนี่ย
ไม่เคยรู้จักกัน ก่อนเกิดเหตุนะครับจ่าบอลกำลังจะกลับบ้าน
หลังจากวางสายจากภรรยาพอเจอหน้าบังดันบริเวณหน้าขนำก็ถูกหาเรื่อง
แล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิตครับ
ดีปกติค่ะแล้วก็ ผู้ตายเขา ปัดมือแล้วคือจะไม่ทะเลาะ
ว่ามีปัญหากันเลยอย่าไปถือสาเลยกับคนเมา
แต่เขาไม่ได้ยินแต่เขาไม่ได้ยินพูดเบามาก
เนี่ยคุณผู้ชมฮะนางสาวฝนเนี่ยยืนยันว่าจ่าบอล
ไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ภรรยาของบังดันนะ
เพราะจ่าบอลเนี่ยเพิ่งลางานกลับมาได้สี่วัน
หลังจากไปคุมงานที่เกาะสมุยมาตั้งหลายเดือน
ซึ่งเรื่องนี้บังดันน่าจะคิดไปเองแล้วก็เมาแหละ
เพราะความจริงบังดันเนี่ยเลิกกับภรรยามาห้าเดือนแล้ว
และผู้ตายก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องฮะ

คือเคยถูกผู้ต้องหาเนี่ยตบมาครั้งหนึ่งนะ
เรื่องที่ขี่รถนะฮะสวมหมวกกันน็อกเข้ามาในซอย
เพราะว่าซอยนี้มีการตั้งกฎว่า
ห้ามใส่หมวกกันน็อกเข้ามาเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นใครครับ เพราะว่านี้ใส่ของเขาเอง ใช่ค่ะเพราะว่าเมาแล้วก็เนี่ยอยู่ ของบังดันใช่ไหมครับ
แบบนี้แหละใครมันจะทนได้พี่ นั่นแหละ ก็ โดนโดนโดนหนูคันเลยพี่เพราะว่าตอนแรกเขาตบหนูไปแล้วอะ นั่นแหละ คือว่า ใช่เนี่ยแล้วก็มาทะเลาะกับน้าเขาว่าเข้าข้างหนู อืม แล้วเมื่อคืนน้องถ้าเกิดว่าน้องเข้ามา เต็มๆก็โดนด้วย อืม
ตอนแรกวันแรกที่เขาตบหนูหนูยืนอยู่เขามาถึงศพ
เขาไม่บอกนะห้ามใส่หมวกกันน็อกมา
แล้วพอเขาไปแล้วหนูก็บอกน้า
บอกเขานั่นแหละว่า
บางดานั้นตบฝนทำไมแบบเนี้ยเขาพูดพูดพูด
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์ไปคุยกันเอง
ขอสงสัยกลางปล้องขึ้นมาก่อนได้ไหม ว่าทำไมซอยนี้เขาห้ามใส่หมวกกันน็อกเข้ามา ค่ะ

เอออันนี้สงสัยนะสงสัย
เอาไปต่อครับส่วนบังคอต
บังคอสเนี่ยเป็นเจ้าของขนำที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นเพื่อนรักกับจ่าบอล

บอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนรักคบหากันมานาน
แล้วก็จะแวะเวียนมาหาที่ขนำเป็นประจำ
เมื่อวานจ่าบอลเพิ่งกลับจากเกาะสมุยก็มาหานะฮะ

ส่วนบังดันผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นหลานชายของเขา
ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
ยอมรับว่าบังดันหลานชายเนี่ยหากไม่เมาน่ะนิสัยดีนะ

ทั่วไปแต่ถ้าเมาอะ เมามันจะเป็นคนละคนครับ
ก็รู้จักหน้ารู้จักก็พูดคุยเพราะบางทีผมไปกินข้าวบ้าน
บ้านผู้ต้องหาบางทีเพื่อนผมมาเมื่อก่อนเขายังเป็นทหาร
อยู่ไงเพื่อนผมนี่มันเป็นทหารอยู่ นะแล้วก็มันก็ไปมาหาสู่ผม
อยู่ตลอดก็ช่วงที่ว่าได้งานใหม่เนี่ย นี่หลังเกิดเหตุเราได้คุยกับ
หลานเรายังครับ ไม่ไม่ไม่ครับเพราะตอนนั้นที่ว่ามันต่ำมันไม่ได้คุย
ทีมข่าวไปที่บ้านของบังดันนะครับปิดประตูเงียบฮะคือมีคนอยู่นะ
มีลูกสาวอายุสิบแปดอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวแล้วเก็บตัวเงียบนะครับ
ไม่พร้อมที่จะพูดคุยเพราะยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งปกติบังดันเนี่ยจะอยู่กับลูกนะฮะสองคนพ่อลูก ส่วนภรรยาของบังดันเนี่ย
อย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่ครับคือแยกทางกันมาห้าเดือนได้แล้ว
จากพฤติกรรมเมาแล้วก็ชอบชอบทำร้ายร่างกายนี่แหละฮะ ทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะว่าพฤติกรรมของบังดันเนี่ย
เป็นคนชอบดื่มเหล้าดื่มทุกวันและทุกครั้งที่เมาเนี่ย
มักจะหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเหตุการณ์ครั้งนี้ที่จ่าบอลโดนยิงโดนแทงตายเนี่ย
เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะก่อนหน้านี้ครั้งแรกเกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
บังดันเคยไล่ยิงวัยรุ่นแถวนั้นนะคะโดยหาว่าวัยรุ่นอะ
ไปมองภรรยาเขาอืมจากนั้นปีที่แล้วค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดันไปไล่ยิงวัยรุ่นอีกคราวนี้นะมีวัยรุ่นบาดเจ็บและพิการด้วย
จนเขาต้องย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยบังดันก็สู้คดี
แล้วก็ออกมาได้แล้วครั้งที่สามก็คือปีนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่ไปเกาะเหตุยิงจ่าบอลจนเสียชีวิตนะคะทีมข่าวเราลองไปตรวจสอบ

โพสต์ล่าสุดของจ่าบอลคือสามทุ่มยี่สิบนาทียี่สิบหกมกราคม
นี่ค่ะเป็นภาพไซส์งานเกาะสร้างในจังหวัดภูเก็ต
เขียนข้อความบอกว่าณภูเก็ตแฮชแท็กงานพื้นพื้น
ย้อนหลังกลับไปอีก ยี่สิบ มกราคม สี่ทุ่มสี่สิบหกนาที
โพสต์ภาพตอนรับราชการทหารเนี่ยค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าแปดปีที่เสียไปเสียเวลาจริงพับผ่าสิ
กลับไปอีกเย็นวันที่สิบแปดมกราคม
โพสต์ภาพภรรยากับลูกชายสองคนเขียนข้อความบอกว่าคิดถึงจัง
คือเท่าที่ทีมข่าวสังเกตดูแล้วเนี่ย
ไม่มีข้อความไหนที่บ่งชี้ถึงความบาดหมางหรือความขัดแย้งกับใครเลย
ส่วนใหญ่ถ้าไม่โพสต์รูปงานก็โพสต์รูปเมียค่ะจ่าบอลอะนะ

ก็มีคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนที่เป็นทหารด้วยกัน

ลูกชายทั้งสองคนโอ้โหยังเด็กอยู่เลยค่ะ
คนเล็กอายุห้าขวบคนโตอายุเจ็ดขวบเองค่ะ
เนี่ยนั่งอยู่หน้าสาราพักศพผู้เป็นพ่อแบบ
คือน้องเล่นตามภาษานะ

นางระดาภาธรรมโชโตภรรยาจ่าบอลนะคะ
ก็ได้คุยกับคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

ส่งข้อความไลน์คุยกับสามีครั้งสุดท้ายหนึ่งทุ่ม
สามีบอกว่าอยู่บ้านเพื่อนนะมานั่งดื่มสังสรรค์
แล้วสามีก็บอกเธอเธอขอเงินหน่อยสิจะไปซื้อเบียร์
แต่เธอไม่ได้ให้แล้วเธอก็บอกกลับบ้านได้แล้ว
แล้วจ่าบอลก็ส่งข้อความตอบกลับมาบอกว่าโอเคเดี๋ยวกลับบ้าน
แล้วเธอก็นอนหลับไปปรากฏว่าสามีกลับไม่ถึงบ้านนะคะ
มารู้ข่าวร้ายก็ตอนที่แม่สามีโทรมาแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็บอกว่าบอลตายแล้ว

เธอยังเจอโทรศัพท์มือถือของสามีเสียบชาร์จแบตเอาไว้อยู่เลย
อดคล้องกับข้อมูลของเจ้าของบ้านที่บอกว่า
สามีออกจากขนำมาแล้วครั้งนึงแล้วก็กลับเข้ามาอีกรอบ

คือคงจะกลับมาเอามือถือค่ะแต่มันก็เกิดเหตุสลดขึ้น
ถามตำรวจตำรวจก็ว่าเขาก็เมามาก
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุอะไรที่เขาที่เขาทำไป
ค่ะเพราะว่าตอนเช้าก็ยังมีอาการเหมือนยังเมาอยู่อีก
ก็ต้องเอาเรื่องถึงที่สุดเพราะว่า ถ้าโดยนิสัยไม่ใช่ว่าอวยสามีนะครับ
คือเขาก็เป็นคนแบบขี้เล่นขี้อะไรไม่ได้มีปัญหากับใคร
ไม่ได้ละรานใครไม่ได้เกเลค่ะ มากค่ะ
คือถ้าพี่คิดว่าถ้าเขาเครียดแค้นโกรธกันจริง
ซ้อมไปเลยซ้อมให้อาการเจ็บอะไรอย่าทำเขาถึงตายได้ไหม
คือไอ้นี่ยิงแล้วแฟนพี่วิ่งแล้ว
ทำไมต้องไปแทงเขาซ้ำทั้งที่เขาไม่มีอาวุธอะไรติดตัวเลย
คือภรรยาบอกเลยนะคะว่าเสียใจมาก
สูญเสียสามีสูญเสียคู่ครองสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
สงสารที่สุดคือลูกชายสองคนที่ยังเล็กอยู่เลยอะค่ะ
ก็เมื่อคืนนะคะคือคนเล็กเขาจะหาพ่อเขาตลอด
แล้วก็ถามว่าทำไมพ่อกลับบ้านช้าจังทำไมพ่อยังไม่กลับ
เนี่ยขารออยู่อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะถามตลอด

เมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้านเมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้านป่าคิดถึงแล้ว

เพราะพี่ก็จะบอกเขาเสมอว่าถ้าจะไปไหนคือรอพ่อนะ
จะไปทะเลลูกรอพ่อก่อนนะจะไปว่ายน้ำลูกรอพ่อนะ
ค่ะคือเราจะไปด้วยกันตลอด
ก็เมื่อกี้ตอนรถน้ำศพเขาก็ไปนะคะ
ก็ไปให้เขาหอมแก้มไปบอกลาไปบอกรักอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้าใจไหมว่า
คือพี่บอกเขาว่าพ่อไม่สบายนะพ่อนอนหลับนะลูกนะ

หัวอกคนเป็นแม่ค่ะต้องเข้มแข็งแค่ไหน
เพื่อที่จะดูแลความรู้สึกลูกอีกสองคนที่ตอนนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเข้าใจไหมว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้ว

แจ้งข้อหาบังดันสามข้อหานัก

พาอาวุธปืนและมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เบื้องต้นตรวจสอบปืนแล้วเนี่ยเป็นปืนมีทะเบียนค่ะ
แต่ก็ยังไงก็ตามข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก็หนักมากแล้วนะคะ
ตอนนี้นำตัวบังดันฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วค่ะ